ที่จังหวัดกาลสินนะคะพ่อค้ายาเสพติดค่ะ
ถูกตำรวจตั้งด่านจะไปจับกลุ่มตัวเขาจะไปขอค้น
หลังจากนั้นเขาไม่ยอมช่วงนั้นชุนละมุนมาก
เขาก็เลยอาศัยจังหวะชุลมุนนี่แหละชิงรถตำรวจขับหนีเข้าไปเลย
แล้วก็ไปทิ้งรถนะรถตำรวจนะเอาไปทิ้งไว้ในป่ามันสำปะหลังค่ะ
ตำรวจก็ต้องตามไปสิคะอ้าวตัวยังอยู่ไหมรถเนี่ยเจอนะในป่ามันสำปะหลัง
แต่ตัวเจ้าตัวเนี่ยไปไหนอันนี้เป็นช่วงช่วงที่เขาเข้ามานะคะ
คือนี่คือรถที่เขาชิงมาแล้วนะก่อนหน้านี้
เขาเอารถของเขาที่ขนยาบ้าขับมาแล้วเจอด่าน
เขาหนีด่านไปจอดที่สรรเขื่อนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาลสิน
รถเมื่อสักครู่นี้รถตำรวจเนี่ย
คือรถที่เขาชิงมาอีกทีเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น
หลังจากนั้นเขาขับรถไปที่สวนมันสำปะหลัง
ติดกับป่าภูพาลพื้นที่ตำบลสร้างคอ
อำเภอภูพาลจังหวัดสกลนครค่ะ
เจ้าหน้าที่สนที่กำลังกว่าร้อยนายเข้าไปจับกลุ่ม
นายชัชชะยะนันจันพักดีอายุสามสิบสี่ปี
ผู้ต้องหาตามไหมจับศาลจังหวัดกาลสิน ข้อหา ยาเสพติด
ก่อชิงรถตราโล่ของสายตรวจ สืบทราบมาว่าไปหลบหนี
ซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวค่ะทันทีที่เจ้าหน้าที่
ไปถึงผู้ต้องหาไหวตัวทันหลบหนีไปนะคะน่าจะมีความ
ชำนาญในพื้นที่ป่าภูพาน เจ้าหน้าที่ก็เลยสนที่
กำลังกันพร้อมอาวุธครบมือปูพรมปิดป่าตามล่าจากการ
ตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวทราบว่าเป็นบ้านของพ่อตา
เพื่อนสนิทของผู้ต้องหาค่ะตรวจพบภายในเจอปืนลูกซอง
หนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนหกนัดอาวุธปืนไทยประดิษฐ์หนึ่ง
กระบอกห่างออกไปจากบ้านพักห้าสิบเมตรพบกระสอบปุ๋ยหู
ฮิ้วข้างในมีปืนด้วยขนาดสิบเอ็ดมมหนึ่งกระบอกและ
กระสุนปืนกว่าร้อยนัดค่ะนอกจากนี้ใกล้กันพบกระเป๋าปืน
ที่ใช้ใส่ปืนเก้ามอมอตกอยู่แต่ข้างในไม่มีอาวุธปืน
และกระสุนมีปืนหลายกระบอกเลยเนาะเขาติดตามได้นะเนาะ
พลตำรวจตรีสมนึกมิควานค่ะผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรกาลสินเปิดเผยว่าตอนนี้กำชับให้เจ้าหน้าที่
ทุกคนใช้ความระมัดระวังในการปูพรมค้นหา หากผู้
ต้องหาพยายามต่อสู้หรือขัดขืนโดยเฉพาะการใช้อาวุธ
ปืนยิงเจ้าหน้าที่ก็เจ้าหน้าที่สามารถป้องกันตัวได้นะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของบ้านให้
ที่พักพิงแก่ผู้กระทำความผิดและมีอาวุธปืนเครื่อง
กระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ